แล้วเขาก็ไปหาซื้อข้าวซื้อของใส่บาทพระ

คออะไรกันรับศิลปรับพรก็ว่ากันไป ใช่ใช่

มันมีดราม่ายิ่งกว่า
เพราะว่าผู้ที่ทำหน้าที่ในการใส่บาทออนไลน์เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายอาหาร
ใส่บาทพระค่ะแล้วรับลูกค้าทางออนไลน์แล้วก็นิมนต์พระอยู่ตรงนั้นเลย
เสร็จปุ๊บเดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่เดี๋ยวให้พรกันอยู่อย่างเงี้คนก็บอกโอ้โหอย่างนี้
พระท่านไม่ต้องไปรับบาทที่ไหนแล้วเหรอ แล้วอย่างนี้มันได้หรือไม่ได้อย่างไร ค่ะ

ด้วยความรวดเร็วด้วย ท่าน นั้นหนึ่ง ชุดท่านนี้หนึ่งชุด กรดอน ถวิลค่ะหนึ่งชุดจ้าอืม
เกิดมีสัก ห้าสิบคนร้อย คนแล้ว พระท่านไม่ต้องเดินไป รับบาตร ที่อื่นเลยเหรอคุณพรเพ็ญหนึ่งชุดพร้อมดอกไม้ค่
เนี่ยก็นิมนต์กันอยู่หน้าร้านตรงนี้เลย
ทุกผู้ชมฮะนี่เป็นการไลฟ์ตักบาทออนไลน์นะครับ
ไลฟ์ด้วยนะครับ ของร้านค้านะที่ตลาดบางค้องนะครับ
ถนนศรีสมุทรตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่าตกลงเหมาะหรือไม่เหมาะ
หรือว่ามันก็เป็นเรื่องที่มันก็สอดคล้องกับยุคสมัย ทำได้
นี่ฮะทางเพจข่าวสารเมืองปราการ วี สอง นะครับ
นำมาโพสต์เอาไว้นะฮะข้อความก็คือบอกว่ามิติ
แห่งการตักบาทโดยที่ไม่ต้องลุกจากที่นอนอยากใส่ บาท ไม่ คุณ พรเพ็ญ
ต้องไปถึงที่แล้วนะคนที่เขาโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้น
ว้าวที่สุดคือตอนหกโมงเช้าเห็นไลฟ์ขายของใส่บาท เนี่ยตาม คุณพร เพ็ญ
นี้เลย ลูกค้าก็แค่โอนเงินไป ทางร้านก็ใส่บาทให้นะแล้ว
ก็ รอ ฟังพระ ท่าน ให้ศีลให้พร คือ สุดท้ายเนี่ย คนเข้าไปคุณ วชิรวิทย์ นะ คะคุณวชิรวิทย์หนึ่งชุด พร้อม ดอกเอ่อ ไม่มีดอกไม้
ภาควิจารณ์เยอะนะ ถึงขั้นทางเจ้าของร้านบอกโอ้โหทนกระแส

จะให้เป็นแบบธุรกิจอะไรขนาดนี้เลยนะแบบมาขายของใส่บาท

เพราะคนบอกนี่พระท่านไม่ต้องเดินไปรับบาทที่ไหนแล้วใช่ไหม
เอาพระมาปักหลักอยู่หน้าร้านคุณเลยหรือเปล่า

นี่เห็นไหมฮะ เราก็เลยไปคุยกับเจ้าของร้านเลยนะฮะ
ร้านข้าวแกงเฮียโกนะหรือว่าคุณวรพงศ์นะครับ
อายุสี่สิบห้าปีนี่ที่เห็นในไลฟ์เมื่อกี้นี้ นี่เฮียโกนะฮะ ค่ะ
ทางร้านเนี่ยจะเปิดไลฟ์ตอนตีห้าครึ่งถึงเจ็ดโมงเช้าของทุกวัน
เขาก็จะแจ้ง ชื่อ นามสกุล โอนเงิน ค่าของ ใส่บาตรมาให้ พี่ๆ เพื่อนๆที่มีน้ำใจ กับคน ยากไร้ ที่เราได้ ทำเมื่อวาน
ทางร้านก็จัดชุดอาหารใส่บาทให้กับพระที่ท่านมารับบาทผ่านหน้าร้าน
ยืนยันว่าไม่ได้นิมนต์พระมายืนปักหลักอยู่หน้าร้านของเฮียโกเพียงร้านเดียว
มีอยู่ วันหนึ่ง ลูกค้า เขาถา มหาบอกเอ๊ะมี ของ ทำบุญไหม ถ้ามี ก็ฝาก ทำบุญ หน่อยสิแล้ว ก็มีข้าวสวยร้อนๆเลยหุงหุงใหม่ๆนะครับแล้ว ก็ น้ำดื่มหนึ่ง แก้ว นะครับ น้ำดื่มหนึ่งแก้ว
พอดีตอนนี้ออกจากบ้านไม่ได้ต้องดูแลแม่ป่วยติดเตียง เฮียโกบอกก็เลยบริการให้ลูกค้า ค่ะ
ในฐานะเป็นสะพาน บุญก็ แค่นั้น แต่หลัง จากนั้นเนี่ย โอ้โห คน เขาก็ฝากกัน เยอะแยะไป หมดเลยแล้วก็มี ข้าวสวยแบบนี้เลยนะครับแล้ว ก็น้ำ ดื่มหนึ่งแก้ว นะครับ
ร้านนี้เลย ชุดหน้าร้านนี่ชุดที่จองไว้ตั้งแต่
ถ้าเราเป็นสะพานบุญและทำด้วยใจซื่อบริสุทธิ์
เขาก็เห็นในหน้าไลฟ์เลยนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่านะครับ
น่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ให้เขาเหล่านั้นที่ไม่มีโอกาสนะครับ
ที่จะเข้าถึงพระพุทธศาสนาได้ด้วยการทำบุญ
คนไทยเชื้อสายพุทธนะครับทำบุญเป็นหลักนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วแนวคิดอันนี้ผมคิดเองไม่ได้ลอกเลียนแบบใครนะครับ
แล้วผมก็ทำด้วยใจซื่อบริสุทธิ์
ทางร้านเขาบอกเขาก็แค่หวังเป็นสะพานบุญ
ท่านผู้ชมครับทีนี้เหมาะหรือไม่เหมาะอย่างไรนะครับ
เราก็ไปถามหลวงพ่อพระยอมนะฮะ
พระราชธรรมนิเทศอานิเทศนะครับ พระพยอมกัลยา โนนะฮะเจ้าวาดวัดสวนแก้วที่นนทบุรี สมัย มันเคย ฮิตกัน
คือทางหลวงพ่อพยอมท่านบอกว่ายุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปใช่ไหมฮะ
เทคโนโลยี ต่าง การตัก บาตร ออนไลน์ เนี่ย แต่ถ้าเขา ได้ทำทางTikTok ทางออนไลน์อะไร เงี้ย
ก็ สามารถทำได้นะ สำหรับพุทธศาสนิกชนเขาจึงมีโอกาสได้ทำแต่นี้ ข้อสำคัญมันไป อยู่ที่ว่า
ที่ไม่ สามารถออก มาทำบุญ ตักบาทได้แ ต่ จิตเป็น กุศลอยากจะ ตักบาท พระ ที่ไปรับเนี่ยขอ ให้ ทาง ร้าน ค้าน่ะ
อย่างเช่นผู้ป่วยติดเตียงรับพรผ่านออนไลน์
อย่างน้อยก็ทำให้เขาใจชื้นชื่นใจไม่ได้มีอะไรที่ผิด
ถามว่าถ้าจะมีอะไรไม่เหมาะสมก็คืออย่างเช่น
ถ้าร้านร้านนั้น จัดพระพิสุ มารูปเดียว ยืนรับบาทอยู่ที่เดียวร้านเดียว
แล้วเวียนอาหารแบบนี้ไม่เหมาะ เป็นพุทธพาณิชย์ไปแล้ว ค่ะ
ซึ่งมันจะเข้าข่ายโลกะวัชชะก็คือถูกสังคมเนี่ยติเตียน
ก็ต้อง นึกถึงว่า เขา ตั้งใจ จะทนุบำรุงว่าคุณไป ผูกขาดทำเป็น เชิงพาณิชย์หรือเปล่า
สมัยมันเปลี่ยนเหตุการณ์เปลี่ยน
และที่น่าสงสาร คนที่มาทำบุญไม่ได้เลยก็คือพวกนอนติดเตียง
แต่ถ้าเขาได้ทำทาง TikTok ทางออนไลน์อะไรเนี้ย

ตอนนี้ข้อสำคัญมันไปอยู่ที่ว่า พระที่ไปรับ
เนี่ยขอให้ทางร้านค้าน่ะ ที่จัดทำ อย่าให้มีเพียงองค์เดียว
และองค์นี้เมื่อใส่ได้สมควรแล้ว ขอให้ท่านไปบ้าง
ให้คนอื่นองค์อื่นมาบ้าง อย่างนี้น่าจะไม่มีปัญหาอะไร
นี่ น่า จะชัดเจน แล้วนะฮะ ยืนเฝ้า โรงเรียนนี่นะครับ ค่ะ
คือเอาให้เหมาะสม อย่าให้โลกติเตียน แล้วก็เป็นการทำบุญตักบาตรจริงๆ ใช่ค่ะอืม
พระมาถึงนิมนต์ใส่บาทเสร็จก็รับศิลพรท่านก็ไปต่อ
แล้วก็มีรูปอื่นมาใหม่ รูปเดียวแล้วก็รับยาวเลย แต่ไม่ใช่แบบ
อยู่กันเป็นชั่วโมงอย่างนี้ไม่ไหว